แต่วันนี้ค่ะถ้าเกิดอะไรมันแพง
เราก็มาทำกับโค้งกับข้าวทานกันเองดีกว่า

เพราะว่าเรานำเสนอเรื่องราวเมนูอาหารกันไปเยอะแยะแล้ว
วันนี้มีอีกหนึ่งเมนูที่บอกเลยว่าทำตามได้ง่าย
เพียงแค่คุณมีปากกาและกระดาษ

มีวัตถุดิบของมันก็มีข่าตะไคร้กะปิหอมแดงกระเทียมเม็ดผักชีรากผักชี
ขั้นตอนที่ยากที่สุดก็คือโขกพริก
ต้องเอาใจมาทำตัวแกงมันถึงจะลำเนาะลูกเนาะ
ปิดฝาไว้ก่อน ปล่อยให้น้ำมันแห้ง อบมันไว้ สามสี่ ชั่วโมง
เมนูไก่ใต้น้ำกินกับข้าวเหนียว
จะทำอย่างไรก็ไปอุดหนุนกันก็ได้เหมือนกันนะคะ